ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงโดมและเมทันนะคะที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้เลิกดีจูงมือกันเข้าพิธีวิวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่วิลล่าของแม่เจ้าบ่าวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยทั้งคู่เชิญเพียงแค่ครอบครัวญาติสนิทของทั้งสองฝ่ายพร้อมด้วยเพื่อนพี่น้องที่สนิทในวงการเท่านั้นนะคะ

นะคะ โอ้เสียดายจังเลยแต่ก็ยินดีด้วยนะคะกับพี่โดมค่ะ ใช่แล้วค่ะ